เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าประชาชนคนไทยจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง
ในการเลือกคนที่ใช่เลือกพักที่ชอบนะครับ
การเลือกตั้งครั้งใหม่คือ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้
คุณผู้ชมต้องเลือกคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อเดินหน้าต่อไปข้างหน้าพร้อมกัน
แต่ดูเหมือนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้การเมืองรอบนี้มีนิมิตหมายที่ดี
เพราะว่านักการเมืองที่เป็นคู่แข่งขันเขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เป็นใครเป็นพักไหนติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
กกตประกาศวันเลือกตั้งแล้ว สิบสี่ พฤษภาคมคือวันที่ประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียง
จะได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกผู้แทนเพื่อกำหนดอนาคตตัวเอง
และประเทศชาติใหม่อีกครั้งหนึ่ง
การประกาศของกรกตคือสัญญาณการลงสนามอย่างเป็นทางการ
เป็นครั้งที่สองและเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นวันเกิดของลุงตู่
จึงไม่แปลกที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และพี่ชายที่แสนดีจากบุรพาพยัคฆ์จะเป็นโต้โผนำบรรดารัฐมนตรี
วยพรให้น้องเล็กกลางห้องประชุมเพราะถือเป็นมารยาท
ขณะที่อีกด้านหนึ่งเมื่ออุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์และเสียนิดเศรษฐาทวีสินจากครอบครัวเพื่อไทย
ที่ไปไหว้สารหลักเมืองกรุงเทพเมื่อถูกถามถึงวันเกิดลุงตู่
ทั้งคู่ก็อวยพรฝากมาให้
คิดว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะก็ขอโวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ถือเป็นนิมิตหมายและพัฒนาการที่ดีทางการเมืองที่คู่ต่อสู้ในการแข่งขันให้เกียรติกัน
นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือพรรคเพื่อไทยบอกว่าหากได้เป็นรัฐบาล
ก็พร้อมจะสานต่อนโยบายของพลเอกประยุทธ์หากนโยบายนั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
เราต้องดูประโยชน์ของประชาชนเป็นเรื่องหลักนะคะ ว่ากรอบที่ทำอยู่นั้นประชาชนได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
เราก็เน้นที่ประชาชนค่ะ
การเมืองแปดปีที่ผ่านมาในกำมือของพลเอกประยุทธ์ให้บทเรียนและประสบการณ์หลายอย่าง
แน่นอนว่ามีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแต่แปดปีนั้นกลายเป็นอดีตไปแล้ว
ตอนนี้มีแต่ปัจจุบันที่ต้องคิดถึงเพราะปัญหาหนี้สินของประเทศและความเป็นอยู่ของประชาชน
เป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนไม่มีเวลาจะมาขัดแย้งกัน
หมดเวลาการเกลียดชังได้เวลาเริ่มต้นใหม่เพื่อพาประเทศกลับสู่เส้นทางแห่งความก้าวหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน